ไปดูต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันหน่อยดีกว่า
ถือว่าเธอปิดตำนานนางรองได้สำเร็จ
แต่ว่าเส้นทางหลังจากได้มงกุฎของฟ้าสายปวีณสุดานั้น

เรื่องราววุ่นวายอีรุงตุงนังค่อนข้างเยอะเลยในชีวิตเธอช่วงนี้
หลังจากที่พี่ปุ้ยปียพรค่ะได้ออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่ง
เป็นแบบล่าสุดเลยนะแบบละเอียดยิบถึงเรื่องสัญญา

ที่ดูแล้วจะเป็นใจความสำคัญของเรื่องดราม่าทั้งหมด
ก็ขอชี้แจงบ้างตั้งโต๊ะแถลง

ชี้แจงละเอียดเหมือนกันค่ะมาเป็นข้อค่อนข้างยาวเลยนะ
เป็นข้อแล้วก็ปฏิเสธเรื่องบ่ายเบี่ยงการเซ็นสัญญาค่ะ
โดยให้เหตุผลพร้อมมีหลักฐานประกอบด้วย
ว่าไม่มีการแจ้งให้เธอไปเซ็น

เรื่องของการเปลี่ยนเงื่อนไขสำคัญในสัญญานั่นเองค่ะ
ในเรื่องของการหักเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้น
และจำนวนปีที่ผูกพันมากกว่าเดิมค่ะ
ซึ่งฟ้าสายมองว่ามันไม่เป็นธรรมกับเธอ
และไม่ตรงตามเจตนารมณ์ตามข้อตกลงแรก
ที่ได้เซ็นเอาไว้ตั้งแต่สัญญาฉบับแรกนะคะ
ได้หาข้อตกลงร่วมกับกองประกวดไม่ได้ค่ะ
และทั้งสองฝ่ายก็เลยยกเลิกสัญญาในที่สุด
จากนี้ค่ะทางน้องฟ้าสายเองก็ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เป็นการเชิญผ่านสื่อให้ทางกองประกวดออกมาแถลงร่วมกัน
แล้วเดี๋ยวในวันนั้นเนี่ยจะได้รู้ว่าใครเป็นคนโกหกนะฮะ
ท่านพอถามถึงความรู้สึกตอนนี้ของฟ้าใสเนี่ยก็ทำเอาเจ้าตัวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
น้องบอกว่าน้องเผชิญความกดดันมาหลายเดือนที่ไม่พูดเนี่ยที่เงียบไม่ใช่ไม่รู้สึกค่ะ
เขาบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะที่เจอมาก็ค่อนข้างแบบเศร้า
คือมันมีโมเมนต์ที่หลายคนคือทักเลยว่าฟ้าใสแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
เพราะว่าฟ้าใสไม่เหมือนเดิมโดยปกติจะชอบคุย
ขอโทษค่ะ โดยปกติฟ้าใสจะชอบคุยกับคุณพ่อ
แล้วก็โดยปกติมีหลายอย่างที่ฟ้าใสชอบทำแต่กลายเป็นว่าฟ้าใสคนนั้นหายไป
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจจะร้องจริง
ที่ผ่านมาที่หนูเงียบมันไม่ได้หมายความว่าหนูไม่ได้รู้สึกนะคะพี่
แต่ว่ามันกลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่เขาพูดมันกลับมากระทบกับหนูโดยตรงนะคะ

ครั้งนี้เรานะครับน้องฟ้าใสยินดีเลยครับ
ขอให้พี่ปุ้ยเปิดก่อนเลยครับทุกฉบับหนึ่งสองสามหรือสี่ก็ได้
และข้อตกลงสุดท้ายเราจะมานั่งร่วมแถลงข่าวด้วย
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจของทั้งสองฝ่าย
แล้วที่ฝั่งผู้จัดการส่วนตัวนะคะได้บอกเอาไว้
เพราะว่ามันมีคอมเมนต์เยอะบอกว่าอ้าวตอนเซ็นสัญญาฉบับแรก
เนี่ยคุณก็เซ็นไปแล้วน้องฟ้าใสบอกน้องฟ้าใสเซ็นไปแล้ว
แต่ว่าในสัญญาเนี่ยทางทนายความบอกว่า
คำว่าข้อตกลงเนี่ยแม้ว่าหัวกระดาษมันไม่ได้เขียนว่าสัญญา
แต่ถ้าเป็นข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกันเข้าใจในเรื่องเดียวกัน
นั่นถือว่าเป็นสัญญาเพราะฉะนั้นถือว่าน้องฟ้าใสได้เซ็นสัญญาไปแล้วตั้งแต่ฉบับแรกนะคะ
และจะมาเปลี่ยนในข้อสัญญาตอนหลังไม่ได้
ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนโดยปริยาและอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยไม่โอเค

ต้อง รอดู ทางฝั่ง พี่ปุ้ยนะคะว่าจะออก มาหรือเปล่านะคะ ต้องมีการคุยกันก่อน ค่ะ